คุณผู้ชมคะมาดูเคสนี้หน่อยค่ะที่ร้องมาแล้วก็อยากให้ไทยรัฐช่วยด้วย
เคสนี้ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่าเป็นโรคตับแข็ง
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนัก
แต่คนที่เป็นโรคนี้อายุแค่แปดเดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ลืมตาดูโลกมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีน้องเนี่ยเป็นตับแข็งต้องผ่าตัดเพื่อรักษาชีวิต
แต่สิ่งที่แม่กังวลกลัวจะสูญเสียลูกสาวคนเล็กไปเนี่ย
กลัวว่าผ่าตัดแล้วน้องจะไม่ได้กลับมาแม่เองก็ไม่มีเงินด้วยนะคะ
ดังนั้นร้องมาอยากให้ไทยรัฐช่วยด้วยเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เป็นตับแข็งค่ะ แล้วหมอแนะนำวิธีรักษายังไงบ้างคะ
คุณแม่เพ็ญประพาเพชรทองชาวเมืองตรังวัยสามสิบสามปี
หลั่งน้ำตาทุกครั้งที่พูดถึงลูกสาวคนเล็กวัยแปดเดือนที่มีอาการตับแข็ง
เป็นน้ำตาแห่งความกังวลว่าอาจจะสูญเสียลูกสาวคนเล็กไป
เพราะไม่มีเงินผ่าตัดรักษาชีวิตลูกซึ่งเป็นเงินกว่าแสนบาท
เด็กหญิงบุษราทักแก้วหรือน้องปริมวัยแปดเดือน

ตรวจพบว่าน้องเป็นโรคตับแข็งเมื่ออายุได้เพียงห้าเดือน
จากนั้นไปรักษารับยามาทานประคองอาการเรื่อยมา
ล่าสุดคุณหมอส่งตัวเพื่อตรวจเพิ่มเติม
เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คุณหมอบอกว่าจะหาคิวผ่าตัดให้น้องเร็วที่สุด
เพราะถ้าไม่รีบผ่าตัดอาการของน้องจะสุดหนัก
จนถึงขั้นเสียชีวิตได้
การผ่าตัดรักษาชีวิตน้องครั้งนี้
เป็นการผ่าตัดที่วัดหัวใจของคนเป็นแม่
เพราะเป็นการผ่าตัดปลูกไทยตับจากแม่สู่ลูก
ทั้งแม่และลูกต้องผ่าตัดไปพร้อมกัน

ทำให้น้องท้องโตแขนขาบวมตาเหลืองมีจ้ำเลือดตามตัว
จากอาการเหล่านี้ทำให้น้องไม่สบายตัว

แม่ต้องดูแลน้องตลอดเวลา

มีเพียงพ่อคนเดียวที่ออกไปรับจ้างได้เงินหลักร้อยต่อวัน

เพราะกลัวหาเงินไม่ทันกับกำหนดเวลาที่ต้องพาลูกไปผ่าตัด
ถ้าไปครั้งแรกก็ประมาณสามสี่หมื่นนะคะเพราะว่าต้องไปตรวจน้องเขาก่อน เพราะว่าหมอเขาก็บอกมาอย่างนั้น แล้วเรามีความหวังเท่าไหร่ว่าถ้ารักษาน้องได้แล้วน้องจะหายปกติ เอ็นที่ปรึกษากับหมอหมอบอกว่าต้องใช้หลักเป็นแสนค่ะ

ช่วงนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาค่ะ
พอหลังผ่าตัดแล้วน้องต้องอยู่ที่นู่นประมาณหกเดือน
นับจากวันนี้ครอบครัวมีเวลาไม่นานนักในการรวบรวมเงินให้ได้หลักแสน
เพื่อการผ่าตัดรักษาชีวิตลูกน้อย
แม่เลยขอวอนผ่านไทยรัฐช่วยด้วย
ให้ผู้มีจิตเมตตาช่วยสนับสนุนค่าผ่าตัดปลูกถ่ายตับแม่สู่ลูก
บัญชีของคุณแม่เองตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยค่ะ
ครอบครัวนี้มีเวลาไม่นานนักแล้วนะคะ
ที่จะรักษาชีวิตลูกน้อยให้อยู่กับพวกเขาต่อไป
เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจของคนเป็นแม่นะคะ
ก่อนที่จะเอาลูกไปผ่าตัดเงินหลักแสน

ใครที่พอมีกำลังมีจิตศรัทธาก็อย่าลืมช่วยกันนะคะ
ตอนนี้นะหลักร้อยหลักพันมันก็หายากแล้ว ใช่ค่ะ